คุณผู้ชมพูดถึงช่วงเข้าพรรษาได้ยินกันบ่อยว่างดเหล้าเข้าพรรษา

ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อุทัยธานีเนี่ย
คือเขาให้คนในหมู่บ้านคนที่เคยกินเหล้าเนี่ยนะ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเอาเงินมาหยอดในกระบอกไม้ไผ่นี้

คือแทนที่จะเอาเงินไปซื้อเหล้าเนี่ยเอาเงินมาหยอดนี่ดีกว่า
หอดแล้วดูสิพอออกพรรษาปุ๊บทุบกระบอกไม้ไผ่ออกมา
เงินรวมกันเนี่ยได้เป็นแสนนะคะ
โอ้โหงั้นเลิกยาวเลิกถาวรมีเงินเก็บอีกเพียบเลยคุณผู้ชม

ลองคิดดูถ้าคุณไม่เอาเงินไปซื้อเหล้าเนี่ยคุณเอามาหยอดกระปุกเอาไว้ใช้เนี่ย ได้เยอะเลย
ใช่นี่เป็นเงินค่าเหล้าล้วนค่ะคุณผู้ชม
ที่ชุมชนคนสู้เหล้าอยู่ที่ตำบลเขาขี้ฝอยอำเภอทัพทันที่อุทัยธานี
คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเอาตังค์ที่เคยจะไปซื้อเหล้า
ช่วงเข้าพรรษางดเหล้าก็เอามาหยอดใส่กระบอกไม้ไผ่แบบนี้
ทีนี้พอออกพรรษาปั๊บมาดูซิว่าไอ้สามเดือนที่เรางดเหล้ามาเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่
อย่างคนแรกนะ นายอนุชาพัฒสถานนายอำเภอทัพทันหยอดเงินได้ สองพัน บาท
ส่วนคนที่เงินออกมามากที่สุดเนี่ยนะสามเดือนนับได้ ห้าพันสามร้อย บาท
ทีนี้คนที่เข้าร่วมโครงการชุมชนคนสู้เหล้าทุกคนนะคะเขาจะมีเงินช่วงที่เข้าพรรษาแล้วไม่ได้กินเหล้ารวมกันแล้วเนี่ย
แสนกว่าบาทเลยนะคะแล้วคนที่เขาร่วมโครงการเขาบอกเลยบอกโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเราเลิกกินเหล้าจริงนี่เงินเหลือเก็บเพียบเลยนะ
ไปซื้ออะไรให้กับครอบครัวได้เยอะเลยดังนั้นตั้งใจต่อละออกพรรษาเรียบร้อยแล้ว
ผมก็จะเลิกเล่าต่อยาวเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อเหล้า
เงินต่างเหล่านี้มันก็เสียเงินโดยใช่เหตุแหมออกพรรษาลาเหล้าเงินในกระเป๋าเหลือเพียบ
ชอบนะ ชอบไอเดียนี้ นะฮะก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยเข้มแข็งด้วยนะครับ ไอเดียดี ใช่